คุณผู้ชมคะฟังข่าวนี้สงสารคุณยายจังเลยค่ะคุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
แล้วก็ช่วงประมาณตีสองตีสามเนี่ยช่วงเช้ามืดยายก็จะปั่นจักรยานเอาขยะไปทิ้ง
แต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยคงหวังจะชิงทรัพย์จากคุณยายครับ
มันทำร้ายคุณยายจนคุณยายน่วมไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็ลากร่างคุณยายเนี่ยไปทิ้งไว้
คงคิดว่าคุณยายเสียชีวิตแล้วแต่คุณยายยังไม่เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอคุณยายยังรู้สึกตัวดี
ยังบอกเบอร์โทรศัพท์ญาติได้แต่ว่าตอนที่ไปเจอที่พงหญ้า
คุณยายนอนแบบเลือดอาบอยู่เลยอะค่ะแล้วตาเตอแก้มเนี่ยปูด
บวมช้ำหมดเลยนะคะหน้าผากยายก็มีรอยยุบ
ศีรษะมีแผลฉีกขาดเลือดออกจมูกด้วย
ทีนี้จากการสอบถามลูกบุญธรรมของคุณยายก็ให้ข้อมูล
ว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะคือคุณยายมีบ้านที่ลูกสาวซื้อให้อยู่ที่ซอยห้า
แต่ปกติยายจะไปอยู่ที่บ้านพักของสามีที่ซอยสอง
แล้วยายก็จะไปทิ้งขยะที่จุดใกล้บ้าน
ช่วงประมาณตีสองตีสามไปทุกวันเลย
วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะน่าจะโดนทำร้ายตั้งแต่กลางดึก
คุณยายสลบแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งตอนเช้า
สิ่งที่คุณยายจำได้คุณยายจำได้ว่าคนมาทำร้ายคุณยาย
เป็นผู้ชายวัยกลางคนรูปร่างสันทัศน์หน่อย
แล้วก็วันนั้นเนี่ยนะคะคือตัวคุณยายเนี่ย ไปที่บ้านที่ซอยสอง
แล้วยายยังบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวยายจะไปเปิดรองน้ำที่บ้านซอยห้า
คือเตรียมไว้ให้กับลูกที่กำลังจะกลับมาบ้าน
ทีนี้ พอลูกบุญธรรมมารู้เรื่องอีกทีนึงเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าตอนหกโมงเจอคุณยายเนี่ยนั่ง
อยู่ในพงหญ้าแล้วเลือดอาบเต็มหน้าไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เราจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนแพทย์โรงพยาบาลค่ายสุรนารีก็ไปตรวจร่องรอยบาดแผล
คือเหมือนกับคุณยายโดนชกที่หน้าที่หัวจนกระดูกใบหน้าร้าว
แล้วก็ต้องส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

ทีมข่าวของเราลงไปดูที่เกิดเหตุ
คือจุดที่เกิดเหตุกับบ้านของคุณยายที่ซอยสอง
อยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าเขาขับรถรับจ้างผ่านเส้นทางนั้น
แล้วก็รู้จักคนในหมู่บ้านรวมถึงรู้จักคุณยายด้วย
ชาวบ้านก็มาบอกว่าเห็นคุณยายคลานออกมาจากป่าย่า

ทีนี้จักรยานของคุณยายที่ขี่เอาขยะไปทิ้ง
คนร้ายเอาจักรยานของคุณยายไปไว้ใกล้กับกองขยะ
แล้วก็ลากร่างของคุณยายมาไว้ในพงหญ้า
เพื่อนบ้านบอกนะว่าอยู่มาสามสิบปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
ไม่รู้ว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนเมานอกพื้นที่
คือใช้ช่วงเวลาที่แบบปลอดคนดึกมาก่อเหตุชิงทรัพย์แบบนี้
แล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวด้วยนะคะ

นะครับเพราะว่าช่วงตีสองตีสามแบบนี้ยายอาจจะไม่ได้เอาอะไรออกมานะฮะ
ก็โดนคนร้ายทำร้ายก็สลบไปเลยนะครับ